บอกว่าลูกสามไม่มีตังค์เลี้ยงลูกไปขโมยของมาใช่ไหม
ท้ายที่สุดมันไม่ได้เป็นแบบนั้น
เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูตอนที่เธอโดนจับตัวหน่อยนะคะ

ต้อง มามาดู เดี๋ยวคุยกับพี่

หนูขอโทษหนูไม่ทำแล้ว

มาใครอะ มาคนเดียวหนูไม่มีตังค์จะซื้ออะไร
ลูกหนูกินเลย อ๋อ

ไม่มีตังค์จะเอาเงินไปเลี้ยงลูก
ที่ขโมยของจะเอาบราวนี่ไปให้ลูกกิน
ตำรวจก็ไกล่เกลี่ยกับทางผู้จัดการร้านสะดวกซื้อว่า
เดี๋ยวใช้เป็นเงินแทนการแจ้งความได้ไหม

ดำเนินคดีเอาตำรวจก็ต้องเอาตัวไปดำเนินคดี
แต่อย่างที่บอกค่ะว่านักข่าวของเราเนี่ยลงพื้นที่ไปแล้วถึงรู้ว่าเรื่องนี้
มันโอละพ่อไปเจอพ่อของสามีให้ข้อมูลอีกแบบนึงเลย
เพราะว่าพ่อสามีเธอบอกว่าไงรู้ไหมลูกสามคนที่เธอบอกว่าเอ่อ
เป็นลูกเธอแล้วแล้วหลังจาก นั้นไม่มี ตังค์เลี้ยง ลูกใช่ไหมจากปู่เลี้ยงย่า เลี้ยง
พ่อสามีบอกว่าเด็กสามคนไม่ใช่ลูกของผู้หญิง
แต่เป็นลูกติดของ ผู้ชาย ลูกติดของลูกชายฉันนี่ อ้าวอ๋อ
แล้วปู่น่ะดูแลเด็กสามคนอยู่ดังนั้นแปลว่า
ฝ่ายผู้หญิงเขาไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลยเออเอา
มันคนละอย่างกับที่เธอบอกเลย ใช่ นั่นน่ะสิ
เพราะว่าเธอก็บอกว่าสามีไม่ดูแลลูกด้วยใช่ไหมแล้วปู่บอกด้วยนะ
ว่าปู่ไม่ต้องการรับความช่วยเหลือจากพมอะไร
เด็กสามคนนี้ปู่จะดูแลเองจะเลี้ยงดูจะให้การศึกษาเอง ค่ะ
ส่วน ฝ่ายผู้หญิงน่ะมาคบกับลูกหลายหลายปีแล้ว
เทียวไปเทียวมาเขาไม่ได้อยู่ประจำหรอกค่ะอันนี้คือข้อมูลจากทางฝั่งพ่อของสามีนะ
ทีนี้มาดูฝั่งผู้หญิงไหมพอมันมีข่าวออกมาแบบนี้
สุดท้ายไม่ใช่ลูกของผู้หญิงเหรอเธอบอกว่ายังไงเธอบอกว่าไม่
เด็กสามคนนั้นเป็นลูกของฉัน เออแต่พอมาเกิดเรื่องแบบนี้
ครอบครัวผัวน่ะไม่ยอมรับเธอแล้วเธอก็จะเข้าไปดูแลลูกอะ
ไม่ได้แล้วเดี๋ยวลองฟังเสียงล่าสุดของเธอหน่อยละกันคุณผู้ชม
เขาไม่อยากให้พวกพี่ไปยุ่งเกี่ยวเขาก็เลยบอกไม่ใช่ลูกหนู อ๋อ
ทั้งสามคนก็คือหนูดูแลอยู่ใช่ไหมครับ ค่ะ
ถ้าเป็นอย่างนี้หนูเข้าไปหนูไปไปดูแลลูกหนูไม่ได้แล้วล่ะ
ยืนยันเป็นลูกไหมครับ ยังยืนยันว่าเป็นลูกเรานะ
อ้าวเขาปวดหัวแล้วค่ะ งงแล้วค่ะ ยังไง งงเลย
ตอนแรกบอกว่าเป็นลูกผู้หญิงพอไปหาพ่อสามี
พอสามีบอกว่าเป็นลูกติดของฝั่งสามีเอากลับมาถามฝั่งผู้หญิงอีก
ผู้หญิงบอกว่าไม่เป็นลูกของหนูจริง
คุณผู้ชมเรื่องแบบนี้มันพิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์
ไม่ใช่ว่าจะมาอ้างว่าลูกฉันลูกเธอลูกฉันลูกเธอ
คือเรื่องนี้เนี่ยทางผู้กำกับสพพระนครศรีอยุธยาบอกนะคะ

เดี๋ยวจะเอาตัวส่ง ส่งอัยการพิจารณาคดีส่งสารแขวง
คือที่แน่ๆผู้หญิงคนนี้ที่เป็นแคดดี้เนี่ยโดนเรื่องของลักทรัพย์จำโทษ
มีโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินหกพัน
แล้วทางฝั่งผู้หญิงเนี่ยไม่ได้มีญาติมาติดต่อนะ

ดังนั้นถ้าเกิดว่าสารสั่งปรับเท่าไหร่
แล้วถ้าเกิดฝั่งผู้หญิงไม่ได้มีตังค์ให้
ก็ต้องโดนคุมตัวในห้องขังแทนค่าปรับ

ก็จะนับตั้งแต่วันที่ถูกคุมตัววันที่ถูกจับกุมตัวเป็นวันแรก
แล้วนับไปหลังจากนั้น แทนการจ่ายค่าปรับ ครับ
ส่วนเรื่องของลูกอันนี้ต้องไปพิสูจน์ต่อไป
มันตรวจได้ว่าสรุปเป็นลูกของเธอหรือลูกติดฝั่งผู้ชายนะคะ